กระเพาะเนี่ยกรดแปปซิโนเจนมันหลั่งเยอะค่ะ
มันทำให้ปวดท้องเพราะฉะนั้นไปหาของกินเสพสมอารมณ์หมายกันหน่อยนะคะ
แล้วจะบอกว่าใครสายเนื้อเนี่ยคุณต้องไปปักหมุดที่นี่เลยนะ
ถ้าคุณไม่ไปพลาดมาก
นี่ค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรร้านอาหารปางศิลาทองบีฟ
จะบอกว่าที่นี่โอ๊ยตายแล้วตายแล้วคุณพี่คะ
เราไม่รู้จักกันมาทำร้ายดิฉันทำไมตั้งแต่เช้า
เนี่ยโอ้โหมันน่าทานมากนี่เราดูผ่านจอนะ
เนี่ยที่นี่มีสารพัดเมนูโคขุนเด็ด
เนื้อโคขุนนะสเต็กก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกระเพราปิ้งย่าง
โอ้โหคุณอ่านไปก่อนคุณอ่านก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปก่อน ไม่ได้คุณสุ
สรามิฉะนั้นแล้วค่าตัวคุณต้องเป็นของดิฉัน คุณผู้ชมโดยเฉพาะทีเด็ดภูทรนะคือสเต็กเนื้อที่เขาเสิร์ฟแบบจัดเต็มมากเนื้อชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆไม่มีกลิ่นคาว
แถมมีกลิ่นเครื่องเทศหอมคละคลุ้งน้ำหมักสูตรเด็ด
แล้วจะบอกว่าอร่อยลืมโลกมากค่ะคุณผู้ชม
ฉะนั้นแล้วนะคะใครที่อยากจะไปลิ้มลองเนื้อคุณภาพดีแบบนี้นะคะ
ก็ถามเรามาเราก็ตอบค่ะไปกันได้ค่ะ
ร้านอาหารปางศิลาทองบีฟถนนราชรวมใจตำบลในเมืองอำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชรเห็นไหมแต่ละคนยกนิ้วโอ้ยสุดยอดสุดยอด แล้วหน้าตาก็ฟินนะ
คุณผู้ชมไปได้นะคะที่กำแพงเพชรร้านอาหารปางศิลาทองบีฟค่ะ
อย่างที่เขาว่านะคนโบราณสมัยก่อนว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดาลไพร่
เมื่อก่อนเนี่ยอาหารหวานเนี่ยจะเป็นของคนชั้นสูงเจ้าขุนมูลนาย
วังใช่ไหมเพราะว่าน้ำตาลมีค่าดุดทองคำหายาก
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ได้กินของหวานก็จะเป็นเจ้านาย
คนที่กินของเขาก็จะเป็นไพร่ก็เลยเป็นวลีมที่เด็ด
นี่เป็นเกร็ดความรู้แต่เดี๋ยวนี้ของหวานใครก็ทานได้นี่ไง
ก็แค่มีเงินไงคะ โอ้โห นี่ค่ะคุณคะ
ร้านขนมหวานช้างม่อยอยู่ที่ไหนอะไม่บอกเดี๋ยวคุณผู้ชมจะโกรธ
อยู่ที่ถนนช้างม่อยตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เด้อเจ้า
โอ้ยคุณน่ากินไหม เออน่ากินมากนะนะคะ
ขนมหวานเขามีให้คุณเลือกเนี่ยเอายืนตาลายไปเลยค่ะ
สามสิบชนิดแต่ต้องเลือกให้ได้นะเพราะถ้าเลือกไม่ได้คุณก็ไม่ได้กินนะคะ
แต่ละชนิดเขาบอกทำเองเน้นไปที่ต้นตำรับไทยดั้งเดิม
เริ่มกันที่จิเวอรี่เลยค่ะทับทิม ทับทิมกรอบ ลอดช่องสลิม
ฟักทองเชื่อมมะพร้าวอ่อนลูกตาลส่วนขนมก็มีทั้งกะทิอบควัน
เวลาเขาราดเขาจะถามไงเอากะทิหรือน้ำลำไยหรือน้ำหวานแดงสีเขียวสีแดงอะไรต่างเนี่ย
แล้วก็สีสันรสชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
การันตีความอร่อยด้วยชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเจ้าของร้านบอกกับเราบอกว่า
ลูกค้าเนี่ยถามว่าเต็มไหมอย่าถามเลยค่ะเพราะเต็มทุกวัน
ภาพมันทนโทษหลักฐานมันประจักษ์อยู่นะคะต้องต่อคิวยาวมากคุณคะ
กว่าจะได้กินกว่าจะได้ทานหากใครมาเยือนเชียงใหม่
หากใครไปแอวเหนือหากใครปิ๊กเจียงใหม่นะเจ้า
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าร้านนี้เขาเปิดให้บริการตั้งแต่
ห้าโมงเย็นเรื่อยไปจนถึงตีสอง ตีสอง ทานขนมหวานก่อนนอน อืม
แต่ว่า น่าทานมาก น่าทานมากนะคะ